รื่องนี้กันบ้างดีกว่าเอาใจธาตุแมวไปดูกันหน่อยซิ
น้องแมวเหมียวพอเจอกับบางสิ่งบางอย่าง
ซึ่งเป็นแขกที่ไม่ได้รับเชิญน้องจะมีอาการยังไงฮะ
คุณรู้ไหมเหมือนดูซิตคอมอะ จังหวะซิตคอมอะ
เฮ้ยนายไปไหนวะหันไป ตกใจ

เฮ้ยกระโดดเป็นจิงโจ้เลย
แต่อย่าไปแกล้งนะบางตัวมันกระโดดมันดีดขึ้นไปเกาะบนเพดานเลยนะ

แมวหรือแมงมุมหรืออะไร
เคยเห็นในการ์ตูนไม่รู้เหมือนกันเป็นจริงได้เปล่า